เพราะว่าเป็นปลายตรงศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

ใช่ค่ะวันนี้เราก็มีโฟนอินกับคุณนัทพงศ์นะคะ
เรียบสันเทียตอนนี้อยู่ที่ตะลุมพุกจังหวัดนครศรีธรรมราชเลยนะคะ

ครับ สวัสดีครับ พี่มาพี่รถเมย์ครับพี่เหมียวครับ
ค่ะ ตอนนี้ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยผมออกมาจากตรงบริเวณแหลมตะลุมพุกแล้วแล้วก็ออกมาจากอำเภอปากพนัง
เพราะว่าจุดนั้นเนี่ยจริงอยู่ได้ครับอยู่ได้
แต่ว่าบริเวณข้างในเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตัดไปแล้วก็ตัดสัญญาณโทรศัพท์ทั้งหมด
ก็เลยจะทำให้ใครที่อยู่ข้างในเนี่ยจะไม่สามารถติดต่ออะไรข้างในใครได้
ผมก็เลยต้องมีการขับรถออกมาเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอเมือง
จังหวัดนครศรีธรรมราชครับเพื่อที่จะได้มีการติดต่อสื่อสารกับ ข้าง นอกได้มี แต่ละเหมือน
เพราะว่าถ้าอยู่ข้างในจะไม่สามารถติดต่อใครได้เลย
ส่วนสถานการณ์ข้างในนี้นะครับก็ต้องบอกว่า
ผมออกมาจากตรงนั้นเนี่ยประมาณสักห้าโมงครึ่งหรือว่าประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้ว
ก็คือคลื่นลมเนี่ยยังคงมีความแรงอยู่
แล้วก็แรงลมเนี่ยต้องบอกว่า
ถ้าถ้าคนไปยืนเนี่ยก็ก็ถ้าตั้ง
หลักไม่ดีก็มีปลิวได้เหมือนกันเพราะว่าแรงดูดยังคงแรงอยู่ในพื้นที่นะครับ แต่ว่าสถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายลงแล้วเพราะว่า ดูดูจาก
ลมที่ผมยืนณตรงนี้ก็ก็เริ่มอ่อนลงแล้วครับ ค่ะ แล้วมีน้ำท่วมไหมคะ อืม เรื่องน้ำท่วมเนี่ยมีครับเพราะว่าในส่วนของตัวอำเภอปากพนังเนี่ย
ชนในบริเวณตรงนั้นเนี่ยที่เขาออกไปเนี่ยมันเป็นพื้นที่รุ่มต่ำมีหลายพื้นที่เลยที่
ที่เกิดภาวะน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็ บางถนนเนี่ย

รถเล็กเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังในการสัญจร
เพราะว่ามีรถหลายคันที่จอดดับกลางกลางน้ำ
ตอนที่ผมขับรถผ่านมาแล้วเห็นนะครับ

มันจะมีบางช่วงครับที่
ซึ่งตรงนั้นจะเป็นจุดที่เข้าไปสู่แหลมตะลุมพุก
มีการอบพยพคนออกมาจากตรงนั้นไหมคะ มีครับ
มีครับต้องบอกว่าการสังเกตการณ์ของเจ้าหน้าที่ที่นี่
ทางผู้ว่าเนี่ยลงพื้นที่มา ให้ในส่วนของชาวบ้านเนี่ยออกมาให้หมด

แต่ก็จะมีชาวบ้านบางคนครับต้องเข้าใจเขา
เขาก็อาจจะมีความรักแล้วก็มีความห่วงบ้าน

การขโมยการโจรกรรมมันก็มี

แล้วตอนนี้ขณะนี้คุณนัทพงศ์กำลังเดินทาง

มันมันสภาพอากาศพร้อมที่จะตกได้ตลอดเวลาครับ
อืม นี่เขาบอกว่าตาพายุมันจะอยู่ตรงไหนยังไม่ทราบ
มันจะมีความสงบชั่วครู่ประมาณชั่วโมงนึง
มันก็จะเกิดพายุขึ้นมาอีกเขาบอกอย่างนั้นด้วยไหมคะ
จริงต้องบอกว่าการสื่อสารในพื้นที่ของอำเภอปากพนัง
ทำได้ค่อนข้างยากลำบากเพราะว่า
ชาวบ้านจะไม่ค่อยรับรู้ข่าวสารจากโลกภายนอก
เพราะว่าไฟฟ้าก็ไม่มีใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตยิ่งตัดได้เลย
เครือข่ายไหนก็ไม่สามารถใช้ได้ในพื้นที่ ตายแล้
จะมีที่สามารถรับรู้ข่าวสารได้ก็คือจะเป็นเสียงประกาศตามสาย
ที่รถของเจ้าหน้าที่ทางฝ่ายปกครองท้องถิ่น
เขาจะนำลำโพงแล้วก็ขับเข้าไปในชุมชนแล้วก็ประกาศผ่านลำโพง
ชาวบ้านจะรู้ข้อมูลจากตรงนั้นเท่านั้นครับ
ค่ะ แล้วความการคาดการณ์นี้ตอนนี้พายุจะมุ่งหน้าไปทางไหนทราบไหมคะ
ต้องบอกว่าผมอยู่แต่ในพื้นที่แล้วพอดีก็ถูกตัดขาดจากข้างนอกก็
ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าตอนนี้ทิศทางของพายุได้เบี่ยงไปทางไหน
แต่แต่เท่าที่ได้ได้ทราบข้อมูลเหมือนจะไปทาง
นี่จากนครศรีธรรมราชแล้วก็ขึ้นไปอีก

ต้องบอกว่ายังไม่สามารถสื่อสารกับข้างนอกได้เพราะว่าสัญญาณโทรศัพท์ใช้ไม่ได้เลย
รถก็ ยัง ไปมา ได้อยู่ไหม คะ รถ รถรถใช้ไม่ได้อะไร ไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ รถเนี่ย
จรได้ครับสัญจรได้
บางจุดมันมีจุดที่น้ำท่วมสูงต้องใช้ความระมัดระวังในการสัญจร
ได้ค่ะ ก็ให้คุณนัทพงศ์ดูแลตัวเองด้วยนะคะ

ก็คือว่ามันมีกระแสในโซเชียลที่เรื่องของพี่น้องประชาชน
ทิ้งสัตว์เลี้ยงตามอยู่ตามบ้านเรือนต่างๆ นานาครับ ค่ะเออใช่ใช่
ทีนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่ามีประกาศของเจ้าหน้าที่ที่บอกว่า
หากว่าพบสุนัขโดนทิ้งหรือสัตว์โดนทิ้งให้แจ้งเจ้าหน้าที่
แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับก็คือว่า ภายในพื้นที่เนี่ยไม่มีสัญญาณ
ฉะนั้นเนี่ยพวกเขาจะโทรมาแจ้งข้างนอกไม่ได้ว่าตรงไหน มีพิกัดว่าสัตว์ เลี้ยงถูกปล่อยทิ้งไว้ อื ม
อันนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เองก็ไม่สามารถรับรู้
ส่วนคนข้างในก็ไม่สามารถออกมาบอกคนข้างนอกได้
นี่คือปัญหาที่อาจจะต้องมีการฝากประชาสัมพันธ์ให้ช่วยมีการกระจายข่าวให้ให้ให้ได้ทั่วถึงครับ ค่ะอืม ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะประกาศ

แล้วก็ให้ทุกคนที่ทราบช่วยกันบอกไปอาจจะข่าวน่าจะไปถึงได้นะ
ผู้สื่อข่าวของทางไทยรัฐทีวีที่เกาะติดสถานการณ์อยู่เรื่อย
ยังไงคุณผู้ชมก็สามารถก่อติดสถานการณ์ของพายุปลาบึกได้ค่ะ
ทางไทยรัฐทีวีนี่นำเสนอตลอดแน่นอน
ค่ะ อืมนะคะ เรามีเกาะติดอยู่นะ